คุณผู้ชมครับการฟื้นฟูครองพิพัฒน์ย่านศรีลมจำเป็นต้องใช้จำนวนคนมากในการไปขุดลอกคลองครับ
เรื่องนี้ได้รับความร่วมมือความเข้าใจจากคนในชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ
ให้ความร่วมมือกันในการเข้าไปขุดลอกครอง
เพราะว่าทุกคนนั้นต้องการจะเห็นแหล่งน้ำในชุมชนนั้นกลับมาสะอาดสวยงามอีกครั้งหนึ่ง
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนกำลังช่วยกันขุดลอกคลองพิพัฒน์ศรีลม
เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพน้ำ
ทำให้คุณภาพสังคมในชุมชนพิพัฒน์สองที่อยู่ติดกับคลองแห่งนี้ให้ดีขึ้น
โดยความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงเทพและมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ตามแนวพระราชดำริ ภายใต้โครงการเทิดด้วยธรรม เรียนรู้สู่การลงมือทำ
การเริ่มต้นขุดลอกคลองจำเป็นต้องคำนวณขนาดความกว้างและความยาวของคลอง
ความลึกของดิน เพื่อวางแผนประสานงานทั้งอุปกรณ์ที่ใช้บรรจุดินและกำลังคน
ในการขุดลอกคลองพิพัฒน์ที่มีความยาวกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า เมตร ในแต่ละจุด
นอกจากจะต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่หลายสิบคนทำงานร่วมกันกว่า หก ชั่วโมงแล้ว
นายช่างชำนาญงานกองระบบคลองสำนักการระบายน้ำบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายในการปฏิบัติงาน เพราะสภาพน้ำในลำคลองเน่าเสียมาก
มองไม่เห็นท้องน้ำและมีขยะอยู่จำนวนมาก
ดังนั้นการทำงานจึงต้องสวมใส่เสื้อผ้ารัดกลุ่ม

อย่างรองเท้าบูธและถุงมือถึงสองชั้น
ที่มาทำทำงานตรงนี้ก็สืบเนื่องจากธนาคารกรุงเทพ
โดยมูลนิธิอุทกพัฒน์สำนักงานเขตก็เชิญประชุมครับ
หลังจากที่ได้การประชุมแล้วเนี่ย

ก็ได้อาสาที่จะเข้ามามาทำงาน
เพื่อเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ

ว่าเราได้มาสร้างคุณประโยชน์
ซึ่งเราเราทำอยู่แล้วทำเป็นประจำอยู่แล้ว

แล้วก็งานตรงนี้หลังจากทำแล้วเนี่ย
คนที่ได้ที่ที่ได้มากที่สุดคือประชาชนในพื้นที่ครับ
จากเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครและชาวบ้านในชุมชน
ยังมีน้องๆนักศึกษาที่อาสามาช่วยด้วยใจ
นักศึกษาที่เราพามาเนี่ยเป็นนักศึกษาที่มีจิตอาสานะครับ
ก็คือว่า มีความประสงค์ที่อยากจะมาช่วยเหลือชุมชนตรงนี้
เพราะว่าตรงคลองตรงนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย

ก็คือว่านักศึกษาก็เลยอยากจะลงมาช่วยกันตรงนี้

เขาได้เห็นความสามัคคีของหลายหน่วยงานที่มาช่วยกัน
นะครับนักศึกษาพวกนี้ก็นอกจากจะเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ก็มีโอกาสดีที่หลายหน่วยงานมอบให้
ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาทำงานร่วมกัน

แล้วก็พอวางแผนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนลงมือทำ
ลงมือทำช่วยกันยังไงเป็นระบบยังไงนะครับ

จะทำให้แหล่งน้ำของชุมชนกลับมาใสสะอาดเหมือนในอดีต ต้องขอบคุณกรุงเทพแล้วก็มูลที่โอคพัฒน์ของพระองค์ท่านที่ได้ร่วมตรงนี้คือเราดีใจมากที่ได้ทำ
ตรงนี้เพราะว่ามันเป็น คือว่ามันเป็นจุดที่เราอยากจะทำอยู่แล้วคืออยากจะกลับให้มันเป็นเหมือนเดิม สมัยก่อนมีปลาไงก็อยากให้มีแบบนั้นนะฮะแล้วพอมูลนิธิกับทางที่เสนอแล้วก็จะคือเราก็ดีใจแล้วก็คุยกับทางชุมชนมาเสวนากันมาอะไรกันเนี่ย คือทุกคนเห็นดีด้วยว่าเออจะทำตรงนี้แล้วเพื่อนจะช่วยกันช่วยกัน ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจากทุกภาคส่วน
กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คลองพิพัฒน์ศรีลม
กรุงเทพมหานครนี้แปลงสภาพจากคลองที่เน่าเหม็น
และแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคเป็นคลองน้ำใส
และไม่ใช่เพียงแค่ปรับทัศนียภาพให้สวยงาม
แต่ยังช่วยทำให้ชุมชนแห่งนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วย
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทุกภาคส่วนร่วมมือกัน

เป็นหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือร่วมใจกันของคนในสังคม
ซึ่งที่อื่นนั้นก็สามารถนำแบบนี้ไปทำในชุมชนของตัวเองได้นะครับ
เพื่อให้น้ำในคลองนั้นสะอาดสดใสเหมือนเดิมครับ